หนอนไหมไผ่กิโลละห้าร้อยปาติโทมันขึ้นราคาดีแถโตกับบักใหญ่หนึ่ง
แบบนี้ก็ต้องไปหาเป็นรายได้เสริม คุณผู้ชมค่ะดิฉันบุกมาถึงที่เลย
เห็นเขาว่านอนไม้ไผ่ช่วงนี้กำลังเติบโตอุดมสมบูรณ์เลย
เป็นรายได้ที่ดีเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
วันนี้สามสิบกันยายนอาจจะบอกได้ว่าเป็นวันที่ฝนย่อ
ฝนย่อคือฝนจะเบากว่าเมื่อวานหน่อยเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนก็จะกลับมาตกหนักหลายพื้นที่อีกนะคะ
แต่ยังคงมีฝนตกกระจายกันไปโดยเฉพาะแถบตอนกลางและตอนบนของประเทศ
ไหนกันบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันเลยนะคะ
สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเป็นแผนที่ดาวเทียมแล้วก็จะมีสีเขียวปกคลุม
ก็คือสีจะเปลี่ยนเป็นเหลืองหรือส้มแบบนี้ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าจะพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
เนื่องมาจากว่ามีร่องฝนนะคะพาดผ่านตอนกลางเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคอีสาน
ร่องฝนเนี่ยจะอยู่ระหว่างหย่อมความร้อนสองจุดนะคะที่เชื่อมระหว่างกันนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากถ้าหากว่าตกเหนือเขื่อนก็เป็นโอกาสดีในการกักเก็บน้ำ
หรือว่าตกลงไปในแหล่งน้ำที่มีบ่อกักเก็บแบบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ส่วนเรื่องของลมนะคะยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
วันนี้กำลังอ่อนลงจากเมื่อวานเป็นกำลังปานกลางแต่ยังคงทำให้ทั้งอันดามันและอ่าวไทย
มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรอยู่นะคะส่วนลักษณะของฝนที่จะตกวันนี้
แล้วก็ตกเวลาไหนบ้างมาดูกันจากโมเดลนี้ค่ะเช้าเช้าแบบนี้ตอนกลางตอนล่างของประเทศยังโล่ง
ยกเว้นภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนตกปล่อยปล่อยมาตั้งแต่เช้านะคะฝนจะตกอีกทีก็คือช่วงประมาณสักบ่ายสอง
บ่ายสามบ่ายสี่นะคะก็จะกระจายทั้งภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานรวมถึงภาคกลางภาคเหนือ
ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะ
สีน้ำเงินเข้มก็คือคลื่นสูงประมาณสองเมตรแถวภูเก็ตระนองต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ
ส่วนใครที่จะทำภารกิจอะไรเดินทางไปไหนนั้นนะคะก็ตรวจสอบกันจากการคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันนี้
เหนืออีสานนะคะฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีเมฆเป็นส่วนมาก
โดยเฉพาะอีสานตอนบนภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกฝนยังชุ่มฉ่ำในแถบจังหวัดที่รับลมคือจันทบุรีและตราดนั่นเอง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ตอนล่างนะคะมีฝนตกมากกว่าหน่อย
แล้วก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนตกด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
โอกาสเกิดฝนก็ยังคงเป็นช่วงเวลาเดิมคือช่วงบ่ายค่ำเย็นดึกบางทีก็ตกมาตอนกลางคืน
หลับสบายสบายแบบนี้ก็ถือว่าดีกว่าด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกทีแล้วก็บ่อยเพราะว่าแนวโน้มว่าประมาณสักกลางเดือนตุลาคม
จะมีพายุมาอีกสองลูกคือพายุจันหอมและพายุลินฟานะคะ
แต่มันจะมาแบบไหนทิศทางใดต้องรอตรวจสอบกันค่ะส่วนตอนนี้ดิฉันไปหานอนไม้ไผ่ก่อนนะคะ
รายได้ดีทีเดียวแล้วก็มีหนึ่งปีมีครั้งด้วยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปตัวใหญ่มากเลย